จังหวัดนครปฐมกับเด็กผู้ชายอายุแค่สี่ขวบนะคะ
น้องถูกพิษบูกัดจนตายคาบ้าน ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าพิษบูตัวนี้ไม่ใช่พิษบูจากบ้านหลังอื่น
ครับจากบ้านของน้องเองและนี่คือสภาพคือใบหน้าของน้องอะถูกพิษบูกัดจนเละไปหมดเลย
หลังศีรษะก็ถลอกตามเนื้อตัวเนี่ยเขียวช้ำดำเขียวไปหมดเลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่นครปฐมทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป ได้คุยกับร้อยตำรวจตรีณัฐพลโสมนัส
พนักงานสอบสวนสพกำแพงแสนเขาบอกว่าจริงพิษบูตัวนี้เนี่ย
พ่อน้องเป็นคนเลี้ยงเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่ามันอายุเท่าไหร่ ครับ
เพราะมีคนมาฝากเลี้ยงอีกทีนึง แล้วน้องไม่ได้เพิ่งเคยโดนกัดครั้งแรก
ก่อนที่จะเกิดเหตุรอบนี้น้องเคยโดนพิษบูตัวนี้กัดไปรอบนึงแล้ว
ยังรักษาตัวอยู่เลยเพราะว่าเย็บหลายเข็มครับ
วันเกิดเหตุพ่อเพิ่งพาน้องไปหาหมอเพื่อไปตัดไหมอ่า
กลับมาถึงบ้านน้องโดนกัดซ้ำแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เป็นแผล
กัดจนน้องตายเลยนะคะเบื้องต้นทางครอบครัวของน้องก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอะค่ะ
ก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะนำร่างของน้องเนี่ยมาประกอบพิธีตามศาสนา
ส่วนพิษบูก็ส่งคืนเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยครับอืมอ่าท่านผู้ชมครับ